อุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครแถวบางกอกน้อยเมื่อวานนี้
จริงเป็นศึกเครือญาตินะคุณผู้ชม
แล้วคราวนี้เปตองทำปะทุ
เพราะว่าเล่นเปตองอยู่หน้าบ้านไปขวางทางเข้าออกของรถ
ทีนี้มีการบอกให้เขยิบหน่อยจะขับรถเข้าบ้าน
ปรากฏบอกว่าเดี๋ยวรอหน่อยได้ไหมเล่นจะจบเกมแล้ว
ลูกไปบอกพ่อพ่อคว้าปืนมายิง
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตสองได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมชนคลองล่างที่ซอยอำนวยผลแปด
แขวงบางขุนศรีแถวบางกอกน้อยค่ะ
ที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบศพของนายสมัติประชุมพันธ์อายุสี่สิบปี
นายสมัติเนี่ยโดนยิงเข้าที่หน้าอกสามนัดนอนหงายเสียชีวิตนะคะ

แล้วก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกรายหนึ่ง
คือนาวาเอกสัญชัยประชุมพันธ์อายุห้าสิบเก้าปีถูกยิงที่หลัง
กู้ภัยไปถึงก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราช
ส่วนคนก่อเหตุคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปี
คือนายธุรการยังบรรเทาไม่ได้หนีไปไหนนะ
รอมอบตัวอยู่ที่บ้านพักนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เอาปืนที่ใช้ในการยิงให้กับตำรวจด้วย
ชาวบ้านเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะที่เขาเห็นเหตุการณ์

เสร็จแล้วนายปองภูมิวัยยี่สิบปีลูกของนายธุรการเนี่ย
ก็ขับรถเข้ามาจะเข้าซอยจะเข้าบ้านนี่แหละค่ะ
ทีนี้ถนนตรงนั้นมันเป็นถนนแบบแคบหน้าบ้านซอยเล็ก
ก็เล่นเปตองขวางทางอยู่ตรงนั้น
ทีนี้ไม่ได้หลบทางให้
นายปองภูมิลูกของนายธุรการจะเข้าบ้าน

บอกว่าจะขับรถเข้าบ้านหลีกทางให้หน่อย
แต่ฝั่งคนที่เล่นเปตองอยู่เนี่ยไม่ไม่หลีกทางให้

คือยังเล่นไม่เสร็จนะอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะไม่อยากย้ายลูกไปตองไม่อยากย้ายลูกเหล็กไง

แล้วกลุ่มผู้ตายพยายามปรีจะเดินเข้ามาหา
ลูกชายของนายธุรการก็เลยขับรถฝ่าเข้าไปข้างใน
หลังจากนั้นก็ขับเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปบอกพ่อ
ทีนี้พอพ่อรู้เนี่ยพ่อพูดมาจากดังมาจากในบ้านเลย

หลังจากนั้นก็พูดอีกด้วยนะว่าปัญหาแค่นี้ทำไมไม่จบไม่สิ้น
สักทีแล้วนายธุรการก็คว้าปืนขนาดเก้ามมออกไป

ทีนี้พอออกไปไปพูดคุยกันก็กลับถูก
กลุ่มคนที่เล่นเปตองต่อว่าด่าทอถูกดูถูกอีก
นายธุรการก็เลยเอาปืนยิงร้อยตีธรรมนุเสียชีวิตกลางถนน
แล้วก็ตามไปยิงนาวาเอกสัญชัยได้รับบาดเจ็บที่กลางหลัง
แล้วก็ยิงนายสมัติสามนัดกลางอกจนตายนะคะ
ซึ่งปมขัดแย้งเนี่ยนะนอกจากเรื่องของการเล่นเปตองขวางทางแล้วเนี่ย
ญาติของผู้ตายเนี่ยบอกด้วยบอกจริงแล้วเนี่ย
คนที่ยิงกับคนที่ตายก็เป็นเครือญาติกันนี่แหละ
แล้วก็เคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน
แล้วปัญหานี้มันยืดเยื้อมายาวนานเป็นสิบกว่าปีแล้ว
เรื่องยังอยู่ในชั้นศาลหลายคดีด้วยนะ
ทีนี้นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
ก็มีปัญหาเป็นเรื่องระหองระแหงกันมาตลอด

ขึ้นมาด่าโวยวายก็มีปากเสียงกันเท่านั้นเองปากเสียงกันจบไปแล้วเขากลับบ้าน แล้วสักพักหนึ่งเขาก็มากับพ่อเขา ซึ่งเราก็ไม่คิดอะไรไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ไม่คิดว่าเขาจะมีปืนเนี่ยค่ะเข้ามาก็มาหาเรื่องมาด่าคือก็มีปากเสียงกันต่อ สักพักหนึ่งหลังจากนั้นก็เขาก็ชักปืน
มายิงแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีเอาปืนมาขู่บ้างอะไรบ้างค่ะ ก็แจ้งความขึ้นโรงพักโดย
มาตลอด การขู่นี่เกิดจากอะไรคะที่มาขู่กัน ก็เรื่องเรื่องของเรื่องคือมาจากเรื่องที่อะค่ะที่เขาแค้นกันอะไร
อย่างเงี้ยค่ะ ที่ทางเนี่ยค่ะ คือเขาเอาที่ไปจำนองไว้แล้ว แล้วทางทางทางญาติบ้านหนูอะ ไปซื้อกลับมา
นั่นแหละค่ะแล้วเหมือนเขาก็ไม่ยอมหาว่าไปเอาที่เขา
เนี่ยคุณผู้ชมปัญหาที่มันยืดเยื้อมายาวนาน
ก็เรื่องการแบ่งที่ดินแถวนั้นนี่แหละนะคะ
ยังไม่จบสิ้นเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องยังค้างอยู่ในชั้นศาล
ทีนี้พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็บอกว่าผู้ก่อเหตุนายธุรการใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมยิงคู่กรณี
พอก่อเหตุเสร็จแล้วนายธุรการพยายามจะฆ่าตัวตาย

แต่ว่ามันเกิดกระสุนขัดลำกล้องก็เลยรอมอบตัวกับตำรวจ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาละค่ะ
ฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

แล้วก็ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

แล้วก็นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ